เป็นคลิปที่กำลังแชร์อยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้
เป็นภาพของคุณป้าวัยกลางคนคนหนึ่ง
กำลังยืนด่าแล้วก็ทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่น
ที่อยู่ในปั๊มน้ำมันหลังถอยรถออกมาชน
ทีนี้คู่กรณีตั้งคำถามตั้งข้อสังเกต
คุณป้ามีอาการทางประสาทหรือเปล่า

แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถตกลงเจรจากันได้
ด้วยการเรียกประกันดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ป้าจะเอายังไงป้าโทรเรียกประกันเลยครับ โทรเรียกประกันเลยครับป้าโทรประกันมาคุยดีกว่าคุยกับ

คนหนึ่งเขากำลังส่งเสียงดังโวยวาย
พร้อมกับมีการโต้เถียงกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

กลุ่มวัยรุ่นก็ตัดเพาะด้วยความไม่พอใจ
ธรรมนองว่าคุณป้าผิดที่ถอยรถออกมาชน
แค่เรียกประกันเนี่ยเรื่องก็จบแล้ว
ไม่น่าจะมาโวยวายจนลุกลามบานปลายออกไปแบบนี้

ธรรมนองว่ามนุษย์ป้าอีกแล้ว
บ้างก็ว่าอย่าเพิ่งเชื่อใคร ว่าผิดครับ
ว่าใครผิดใครถูกควรจะฟังความให้รอบด้านก่อน

ถูกต้องนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเรื่องราวเป็นอย่างไรกันมา

ทีมข่าวติดต่อไปยังกลุ่มวัยรุ่นที่โพสต์คลิป
ทราบชื่อก็คือนายภาคภูมิภูเวียงอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับรถกระบะเผยว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะนั้นตัวเขาพร้อมกับเพื่อนห้าคนขับรถกลับจากไปเที่ยวมา
ทีนี้พอเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันค่ะกำลังจะวนรถ
จู่ๆคุณป้าที่ขับรถเก๋งก็ถอยออกมาชนอย่างแรงจนประตูเนี่ยพังเสียหาย
จากนั้นคุณป้าที่เห็นในคลิปก็ออกมาด่ามาว่าในธรรมนองว่าชนอีกแล้วกับพวกวัยรุ่น
ซึ่งตนเนี่ยก็พูดดีว่าเรื่องนี้เรียกประกันมาก็จบแล้ว
คุณป้าก็ยังบ่นไม่หยุดนะยืนยันว่าป้าที่ถอยรถมาเนี่ยผิดชัดเจน
เพราะว่าขณะถอยรถไม่มีการมองกระจกหลัง
คือการถอยออกมาเป็นการถอยอย่างแรงแล้วก็เร็ว
ทีนี้เผยด้วยนะคะว่าคุณป้าน่าจะมีอาการทางประสาทหรือเปล่า
เพราะว่าระหว่างที่คุยกันเนี่ยคือพูดจาไม่รู้เรื่องอะค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะเขาก็เคลียร์กันได้ด้วยดีโดยเรียกประกันมาคุยอะค่ะ